คุณผู้ชมครับไทยรัฐเจาะประเด็นเราต้อนรับเทศกาลตรุษจีนห้ากุมภาพันธ์ในปีนี้นะครับ
ซึ่งเป็นปีหมูทองด้วยการพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหมูหายากที่ใกล้ศูนย์พันธุ์นะครับ
น ถิ่นกำเนิดและที่อยู่อาศัยของหมูสายพันธุ์นี้อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยมีรายงานว่ามันมีจำนวนอยู่ราวๆ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตัว
ส่วนในแถบยุโรปนั้นมีหมูสายพันธุ์นี้หลงเหลืออยู่ไม่ถึง ยี่สิบ ตัวเท่านั้น จนกระทั่งสวนสัตว์เชสเตอร์ในอังกฤษได้ตัดสินใจเริ่มโปรแกรมขยายพันธุ์หมูบาบิรูซ่าจำนวน สิบห้า ตัว และมาจีนก็คือหนึ่งในผลผลิตนั้น
บาบิรูซ่ายังมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อคือหมูกวาง ซึ่งเราจะสังเกตได้ชัดเจนจากรูปลักษณ์ของมันที่มีเขี้ยวถึงสองคู่
เอมี่ ฮัมฟรีย์เล่าถึงจุดเริ่มต้นของโปรแกรมขยายพันธุ์นี้ว่า ทีมงานต้องใช้เวลาเป็นปีๆในการศึกษาพฤติกรรม และสภาพแวดล้อมของหมูเหล่านี้ เพื่อที่จะสร้างสภาวะที่เหมาะสมแก่การผสมพันธุ์ของพวกมันให้ได้มากที่สุด
และเมื่อปีที่แล้ว หมูบาบิรูซ่าแฝดสามก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในสวนสัตว์แห่งนี้ด้วย ซึ่งถือว่าหาได้ยากมาก เพราะหมูบาบิรูซ่ามักจะตกลูกออกมาเพียงครั้งละสองตัวเท่านั้น
และด้วยความสำเร็จนี้ สวนสัตว์เชสเตอร์จึงกลายเป็นเสมือนศูนย์กลางในการขยายพันธุ์หมูบาบิรูซ่า และส่งต่อพวกมันให้ตามสวนสัตว์ต่างๆทั่วทั้งทวีปยุโรป
ทิมโรแลนด์ ผู้ดูแลอนุบาลบาบิรูซาบอกว่า หมูสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่แปลก และไม่เหมือนหมูสายพันธุ์ไหนเลย
โดยไม่เพียงแค่สองเขี้ยวคู่ของมันที่งอกออกมาจากจมูกเท่านั้น แต่อุปนิสัยและพฤติกรรมของมันก็ยังแตกต่างจากหมูสายพันธุ์อื่นๆอีกด้วย
ทิมบอกว่ามันมีอุปนิสัยที่น่าดึงดูดจนใครๆที่ได้ดูแลหรือใกล้ชิดกับพวกมันจะต้องหลงรักทุกคนไป
ด้านผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสัตววิทยาจากทั่วโลก ก็หันมาสนับสนุนโปรแกรมการขยายพันธุ์ของหมูบาบิรูซ่ากันมากขึ้น
โดยเฉพาะในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งถือเป็นถิ่นกำเนิดของมัน เพื่อให้สัตว์สายพันธุ์นี้ยังคงอยู่ตลอดไป และไม่สูญหายไปจากโลก